ของความเชื่อสาวคนหนึ่งมือไม้สั่นไม่รู้ว่าป่วยหรือว่าเป็นอะไร
แต่ลักษณะเขาเชื่อว่าผีเข้า
เลยพาไปที่วัดให้พระน่ะพรมน้ำมนต์ใส่
แอมแอมแอมแอม

ขอขอขอขอขอ

แจมแจม
ประคองหลังไว้หน่อย

เอาคุณชิสาได้ยินไหม

ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อุ้ย

ต้องเอาไปปะพรมน้ำมนต์

แล้วนี่ค่ะน้องเขาอยู่ในสภาพที่แบบนอนแผ่
แล้วคนต้องกดขึงดึงร่างไว้แบบนี้

เจ้าวาดวัดหลวงพ่อผอม

นั่นก็คือพระประหลัดสัญชัยอติพัทโท

ในพิธีเขาอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะ

มาใช่ไหมล่ะหลวงพ่อท่านก็มีเมตตาท่านก็ช่วยเหลือ
หลังจากนั้นเธอน่ะโอ้โหมีอาการแบบว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
คุ้มข้างคุ้มคลั่งแบบนี้หลายวันญาติบอกกับทางหลวงพ่อ
ช่วยหน่อยเถอะไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริง
รักษาหลายที่ก็ไม่หาย
เลยต้องพามาที่วัดหลวงพ่อผอมให้หลวงพ่อน่ะรดน้ำมนต์ให้หน่อย
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นล่ะค่ะหลังจากที่โดนน้ำมนต์ของหลวงพ่อแล้ว
หญิงสาวคนนี้ก็กรีดร้องลั่นบอกไม่เอาไม่เอาอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ถึงขั้นว่าต้องอาศัยคนถึงห้าหกคนช่วยกันล็อกตัวเอาไว้นะ

สุดท้ายเนี่ยหลวงพ่อท่านก็รดน้ำมนต์จนเสร็จสิ้นพิธีค่ะ
เอาล่ะปกติวัดแห่งนี้นะครับบอกเอาไว้ก่อนจะได้ไม่ดราม่ากัน
หลวงพ่อท่านเนี่ยจะรดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้กับชาวบ้านอยู่แล้ว
เป็นพิธีแบบว่าเสริมสิริมงคลแบบนี้

ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ราดน้ำมนต์แบบนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการไล่ผีนะ
แล้วพาลูกพาหลานมาแล้วเขาบอกแบบนั้น
ว่าขอหน่อยเถอะช่วยไล่ผีให้หน่อยว่าง่าย
เพื่อความสบายใจหลวงพ่อท่านเลยทำให้
เออก็ทำตามคำขอแล้วทำแล้วสบายใจ
แล้วบังเอิญว่าหญิงสาวคนนั้นเขาก็หายเป็นปกติด้วย
ก็เลยสบายใจกันทั้งบ้านนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อม